คุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้ากรณีที่มีโจรสาววัย ยี่สิบสอง ปี
ก่อเหตุใช้ปืนไปจี้ธนาคารในธนาคารทกศที่ประจวบคลีขัน
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพไว้ได้นะฮะ
แต่ว่าโจรสาวรายนี้ไม่ได้เงินจากธนาคารไปนะ
เพราะมีลูกค้าและผู้ใช้บริการเขาตะโกนตำรวจมาตำรวจมา
ทำให้เธอวิ่งหนีแล้วก็ไปเอาปืนไปชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ขับหลบหนีไปท้ายที่สุดจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคุณนะ
ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นนักศึกษาแล้วก็ฝึกงานอยู่ที่ธนาคารธกสสาขาตรงนี้คุณ
คือรู้ดีว่าที่ธนาคารมีพนักงานเท่าไหร่อย่างไรรู้ทางเข้าทางออก
ทีนี้ฮะพอหมดหนทางเรื่องของเงินเรื่องของการทำมาหากินก็มาก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้ตอนช่วงของการเกิดเหตุนะครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
คนร้ายสวมชุดสีดำสวมแมสปิดบังใบหน้าเดินเข้าไปขโมยหมวกกันน็อกในรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
มาติดต่อธนาคารคือเขาแขวนหมวกกันน็อกไว้ที่มอเตอร์ไซค์ผู้หญิงคนนี้โอ้โหไปหยิบไปฉวยมาเลย
เอามาใส่เพื่อปิดบังใบหน้าแล้วก็เดินเข้าไปที่ธนาคารธกสสาขาอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์นะครับ
จากนั้นฮะนี่ตอนเดินเข้ามานะฮะรั้วของธนาคารนะมาหยิบหมวกกันน็อกนะครับพอขึ้นไปถึงหน้าเคาน์เตอร์นะฮะ
ก็ควักปืนออกมาจี้ชิงเงินบอกให้พนักงานส่งเงินมาให้เธอ
แต่ทีนี้ครับตรงนั้นมีชาวบ้านที่เขามาติดต่อธนาคารโดยเฉพาะมาติดต่อเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามาติดต่อเรื่องของโครงการเราชนะ
ที่บอกว่าเพิ่มธนาคารไงนอกจากธนาคารกรุงไทยแล้ว
ใช่ฮะชาวบ้านเขามาทกศเหมือนกันทีนี้ชาวบ้านอยู่ในธนาคารเยอะเขาก็เลยตะโกน
บอกว่าตำรวจมาตำรวจมาเอาคนร้ายก็นึกว่าตำรวจมาจริงนะฮะ
ก็เลยวิ่งหนีออกจากธนาคารทันทีไม่ได้เงินไปสักบาทนะครับ
และคนร้ายเนี่ยพอวิ่งหนีไปแล้วไปจี้ชิงมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านขี่หลบหนีไปนะครับ
อ่าวน้อยตำบลสามกระทายอำเภอกุยบุรีระยะทางในการขี่หนีเนี่ยสามสิบกิโลเมตรนะครับ
แต่ทีนี้ครับตำรวจก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางการหลบหนีแล้วฮะ
จนสามารถจับกลุ่มโจรสาวรายนี้ได้
ก็คือนางสาวกันนิกาสอนจันทร์
อายุยังน้อยอยู่เลยนะคุณนะอายุยี่สิบสองปีนะครับ
ตำรวจจับกลุ่มได้ที่บ้านหนองบัวตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์นะครับ
แล้วก็ยึดของกลางเสื้อยืดที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
แต่ว่าไม่พบอาวุธปืนที่เธอใช้ในการจี้ธนาคารนะครับ

เพราะตรวจสอบประวัติของผู้หญิงรายนี้นางสาวกันนิกานะฮะ
เริ่มจากขณะที่เธอนั้นศึกษาอยู่สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง
เธอเคยมาฝึกงานที่ธนาคารทกศสาขาที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
แล้วก็เมื่อเรียนจบก็ไปทำงานที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง
มีหน้าที่นำเงินไปฝากธนาคารคุณ

แต่ทีนี้ครับเธอยักยอกเงินของโรงแรมไปถึงสี่แสนบาท
กระทั่งถูกไล่ออกและดำเนินคดี ทางโรงแรมเนี่ยมีการตกลงกับเธอว่าไงรู้ไหมคุณ ตกลงให้เธอผ่อน ค่ะ
ชำระเงินได้เดือนละ สองหมื่น บาทเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดี

แถมเธอยังติดหนี้การพนัน
บาคาร่าออนไลน์อย่างหนักคุณ
จนเป็นหนี้ถึงสามแสนบาท

ก็เลยก่อเหตุกับโรงแรมนั่นแหละครับ
และหลังจากก่อเหตุจากโรงแรมแล้วถูกจับได้แล้วไม่มีเงินที่จะผ่อนชำระ
แล้วก็ตกงานนะครับแล้วก็ทีนี้ฮะก็เลยต้องหาทางออก
ก่อเหตุชิงเงินที่แบงค์ธกส โดยเธอใช้นี่ฮะปืน
ปืนเนี่ยเป็นปืนที่เธอเคยได้มานะคุณนะ
เคยได้มาจากสามีนะครับแล้วก็เอามาก่อเหตุที่ธนาคารทกศ.
พอก่อเหตุไม่สำเร็จเธอก็โทรศัพท์ไปหาเจ้าของโรงแรม
เพื่อขอเงินคืนสี่หมื่นบาทที่เคยเอาไปใช้หนี้ของแรมก่อนหน้านี้
ขอบอกว่ามีความจำเป็นต้องใช้นะครับแต่จริงแล้ว
เธอจะเอาไปใช้เพื่อการหลบหนีนะครับนอกจากนี้นะฮะ
ยังพบว่าเธอทำงานอยู่ที่สารตรวจสภาพรถเอกชนแห่งหนึ่ง
อำเภอสวีจังหวัดชุมพรแล้วก็พอวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะ
ก็ขโมยเงินนายจ้าง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ๋อขออภัย
ไม่ได้เอาปืนมาจากสามีเธอขโมยปืนมาจากนายจ้างคนนี้แหละ
นะฮะหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์มาอีกหนึ่งคัน
แล้วหลบหนีมาอยู่กับสามีที่จังหวัดประจวบคลีขันธ์และตำรวจก็คาดว่าอาวุธปืน
ผู้หญิงคนนี้ใช้จี้แบงค์ทกศก็เป็นอาวุธปืนที่ขโมยมาจากนายจ้างรายนี้แหละครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการค้นหาอาวุธปืนอยู่นะครับ เธอจะก่อเหตุหลายอย่างนะคุณ
วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ยังได้ยักยอกเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
จากหัวหน้าวงดนตรีศูนย์ฝึกสมานมิตรที่เธอไปรับจ้างเสิร์ฟอาหารในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง
ค่ะ วิธีการของเธอนะคือก็คือทำทีขอยืมโทรศัพท์จากหัวหน้าวงดนตรี
อ้างว่าเดี๋ยวเธอจะโหลดแอปเพื่อลงทะเบียนโครงการเราชนะ
แต่ปรากฏว่าพอยืมโทรศัพท์จากนายจ้างมาแล้วเธอไม่ได้โหลดแอปเพื่อลงทะเบียนโครงการเราชนะ
แต่เธอแอบโอนเงินจากบัญชีของนายจ้างใส่บัญชีของเธอ
เธอก่อเหตุมากมายนะฮะจนกระทั่งก่อเหตุถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ก็คือไปจี้ชิงเงินที่ธนาคารธกสสาขาอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์นะครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับพันตำรวจเอกเสมออยู่สำราญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบนะครับ
ได้เปิดเผยบอกว่าหลังสอบสวนแล้วเสร็จได้แจ้งข้อหากับนางสาวกันนิกา
สี่ข้อหาคือชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนนะครับ
ก็เป็นกรณีชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ
ก็เป็นการชิงทรัพย์ของนายจ้างนะ นะครับแล้วก็สองก็คือพยายามชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนที่ธกสนะฮะ
อันนี้ก็คือจี้ชิงเงินที่ธนาคารนะครับแต่ไม่ได้ทรัพย์ไปไม่ได้เงินไป
ข้อหาที่สามคือครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็ข้อหาที่สี่คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
และไม่มีเหตุอันควรนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งข้อหาก็คือลักทรัพย์ผู้อื่น
ที่กรณีที่เอามือถือของนายจ้างมาเอามือถือมาขอยืมมือถือแล้วก็โอนเงินไง
ที่เธอไปรับจ้างเสิร์ฟอาหาร
คือนายจ้างของศูนย์ฝึกสมานมิตรแล้วก็เป็นหัวหน้าวงดนตรี
บอกว่าผู้หญิงคนนี้คือหน้าตาดีก็เลยให้ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟนะฮะ
ส่วนจะมีการทำแผนประกอบคำรับสาภาพหรือไม่นั้น
ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถยืนยันได้นะฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของผู้ต้องหา

โดยในวันพรุ่งนี้จะส่งฟ้องศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ